ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเหตุการณ์นี้ทำให้แม่คนหนึ่ง
จะคลอดลูกได้เพียงสองวันเองกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เพราะว่าลูกหายออกไปจากโรงพยาบาลนะครับ
ใครก็ไม่รู้มาเอาลูกของแม่คนนี้ไปครับ อุ้ย
โพสต์ตามหาเด็กทารกแรกคลอดครับ
เด็กหายตามหาคนในภาพก็จะเป็นภาพเด็กทารก
แรกคลอดน้องยังตัวแดงอยู่เลยครับบอกว่าหายไปจากโรง
พยาบาลบางเลนตีสามครึ่งโดยประมาณสิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา ท่าน
ใดรู้จักช่วยแจ้งรายละเอียดด้วยแล้วก็มีภาพของผู้ชายคน
หนึ่งเป็นบุคคลปริศนาผู้ชายคนนั้นใส่แมสนะครับเดี๋ยวลอง
ดูไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่อยู่ในโพสต์นี้ด้วยในการตามหา
เด็กทารกนะครับ มีไหมฮะทีมงานภาพของผู้ชายปริศนาคนนี้ครับ

คุณผู้ชมครับล่าสุดตำรวจสพบังเลนครับในพื้นที่นคร
ปฐมรับแจ้งทารกแรกคลอดอายุเพียงแค่สองวันหายตัวปริศนาจากโรง
พยาบาลก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องพักฟื้นของโรง
พยาบาลจะเป็นห้องผู้ป่วยรวมครับมีประมาณ ห้าถึงหก เตียงได้คุยกับ
นางสาวยุภารัตน์ครับอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นแม่ของเด็กที่หายตัวปริศนาไป
จากโรงพยาบาลคุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าฉันมาคลอดลูกนะ
สิบเอ็ด สิงหาคม ได้ลูกชาย น้ำหนักแรกคลอดก็ประมาณ สาม กิโลกรัม สุขภาพ
เด็กแข็งแรงดีครับนี่ฮะคุณแม่ของเด็ก ต่อมาประมาณตีสามเข้าสู่
วันที่ สิบสาม สิงหาคม นอนให้นมลูกอยู่บนเตียง เผลอหลับไปจนกระทั่ง
อ้อมกอดอ้อมอกนี่แหละ คิดว่าคุณพยาบาลคงมาอุ้มกลับ ไป ก็ ค่ะ อา ค่ะ
เลยไปถามหาคุณพยาบาลคุณพยาบาลบอกว่าไม่ได้เอาเด็กกลับมาเลย
เธอก็เลยไปเดินตามหาหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอครับ
บอกให้ญาติประสานโรงพยาบาลและช่วยประสานแจ้งตำรวจครับ
บอกว่าไม่ได้เอามาครับแล้วเขาบอกว่าคนข้างเตียงอะเขาบอกว่ามีผู้ชายเดินเข้ามาเป็น
แล้วหนูก็เลยเดินดูรอบห้องแล้วก็ปรากฏว่าบอกพยาบาลว่าลูกหนูหายไป

แจ้งตำรวจด้วยแล้วก็โพสต์ตามหาในโซเชียลด้วยนะครับ
จนกระทั่งประมาณ สิบเอ็ด โมงครับวันนี้
หลังจากที่โพสต์ตามหาไปแล้วปรากฏว่าได้เบาะแสภาพวงจรปิด

หลังจากที่ชาวโซเชียลเองก็ช่วยกันแจ้งเบาะแสข้อมูลต่าง
คุณขวัญคุณผู้ชมครับตีสามสี่สิบกว่านาที
มีผู้ชายปริศนาคนหนึ่งเดินเข้ามาในโรงพยาบาลตอนดึกสงัด
เดินมาแบบนี้เลยครับนี่ฮะแกว่งมือแบบนี้นะ

ใช่ครับแล้วก็เดินมาส่องตามห้องต่างโดยเฉพาะห้องที่มีเด็กทารกอยู่ด้วย
ส่องห้องทางด้านนี้ไม่ พอเดี๋ยวส่องอีกด้านหนึ่งนะครับนี่นี่
หลังจากที่เขาส่องไปส่องมาเสร็จแล้ว
เขาก็จะเดินหายไปจากมุมกล้องตรงจุดนี้
ค่ะ นี่นะฮะ ส่องส่องอยู่อ้าวหลังจากนั้น เดินต่อไป
ต่อมาตัดภาพไปอีกมุมหนึ่งครับ
มุมนี้จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เอาอะไรบางอย่างใส่ไปในกระเป๋า
หรือถุงผ้าที่เอามาด้วยตอนประมาณตีสามห้าสิบกว่านาที
แล้วเดินออกไปจากโรงพยาบาลห้องนี้คุ้นไหมครับ
คือห้องพักฟื้นรวมที่มีผู้ป่วยหลายเตียง
ที่ตำรวจเข้าไปหาตอนแรกประตูที่มีป้ายติดเยอะ
เชื่อไหมครับว่าที่เขาเอาใส่ไปในถุงผ้านั้น
นั่นเด็กนะฮะ ใช่ครับใส่เด็กเข้าไปเหมือนกับเด็กเป็นของบางอย่าง เด็กทารกที่เพิ่งคลอดอะนะ
แล้วใส่ไปในถุงหูฮิ้วหรือว่ากระเป๋าผ้าเนี่ยแล้วก็เดินออกไปเลย

นี่คือหลักฐานสำคัญเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากโรงพยาบาลครับ
นี่ฮะ มอเตอร์ไซค์ของเขา
ขี่ออกไปพร้อมกับเด็กทารก
แล้วอยู่ในกระเป๋าถุงผ้านั้นที่ตัวเองหิ้วมานั่นนะคะ

เหล่านี้เป็นภาพหลักฐานสำคัญครับ
ผู้ชายคนนี้ตอนแรกเป็นผู้ต้องสงสัย
ตรวจสอบวงจรปิดรายละเอียดต่างครับ
แล้วไปไล่เช็คประวัติของผู้ชายต้องสงสัย
พบว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอบางเลนที่จังหวัดนครปฐม
และบ้านของเขาคุณขวัญคุณผู้ชม

อยู่ตรงข้ามกับบ้านเด็กชายอายุแปดเดือน
ที่หายตัวปริศนาอย่างไร้ร่องรอยหลายเดือนก่อนจำได้ไหม

คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อกุมภาพันธ์ต้นปี
แม่เด็กแปดเดือนที่สารภาพอ้างว่าพลั้งมือ

แล้วก็ยังไม่มีใครพบร่างเด็กชายแปดเดือนคนนั้น
นี่คือคดีใหญ่คดีดังที่ตามกันมาเป็นเดือน
แล้วบ้านของคนก่อเหตุล่าสุด

บ้านอยู่ตรงข้ามกับบ้านของเด็กชายแปดเดือน

เนี่ยฮะตำรวจก็เดินทางไปที่บ้านของผู้ชายคนนั้นครับ
พอเข้าไปดูในบ้านปรากฏว่า
ไปเจอตัวนายนันทจักรอายุ สี่สิบสอง
และเจอเด็กทารกอายุสองวันอยู่ภายในบ้านด้วยครับ

ส่งโรงพักบางหลวงเพื่อสอบปากคำ
ในขณะที่ทารกนั้นตอนที่ไปเจอ
คุณขวัญคุณผู้ชมดูภาพนี้หน่อยค่ะ
คือตาเนี่ยบวมปูดอยู่ข้างหนึ่งตาซ้ายอะฮะ
ก็เลยต้องรีบนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาล

ทันทีที่คุณตำรวจไปอุ้มเด็กทารก
ถึงโรงพยาบาลเปิดประตูลงจากรถได้ปั๊บ

แม่ร้องไห้เลยดีใจได้ลูกคืน

ฮะ มองไกลไม่ชัดมองใกล้ไม่ชัดมองคอมพิวเตอร์
คุณแม่ใช่ไหมไม่เป็นไรได้คืนแล้วไม่เป็นไร
อ่าเราตามมาลุกมา

ตรวจร่างกายอย่างละเอียดตัดภาพไปที่โรงพักครับ
คุมตัวผู้ก่อเหตุไปที่โรงพัก
พร้อมของกลางคือมอเตอร์ไซคันที่เขาใช้ก่อเหตุ
ผู้การจังหวัดนครปฐมมาสอบปากคำด้วยตัวเองนะครับ
คุณผู้ชมคุณขวัญเชื่อไหมคำที่เขาให้การกับตำรวจ
เขาบอกว่าเอาเด็กมาจากโรงพยาบาลเพราะ

ผมอยากมีลูก

ตรวจสอบพบว่ามีบัญชีธนาคารหลายบัญชีแล้วหนี้สินเยอะมาก
เห็นว่าติดพนันออนไลน์ด้วยกำลังไล่สอบเส้นทางการเงิน

พรากผู้เยาว์กักขังหน่วงเหนียวและทำร้ายร่างกาย
นำตัวไปตรวจหาสารเสพติดและเร่งขยายผลเพิ่มเติม
เชื่อมโยงกับคดีเด็กชายแปดเดือนบ้านตรงข้าม

ในขณะที่อาของแม่เด็ก คุณอาสุภาพรครับก็เป็นญาติของเด็กนะ
เดินทางไปที่โรงพักบางเลนโมโหมากไปตะโกนด่าถึงโรงพักเลยครับ
แล้วก็บอกว่าหลานตอนนี้ตาซ้ายบวมเขียวหัวปูดบวมสี่เซน
ออกซิเจนต่ำแล้วเห็นว่าคนที่เขาเอาเด็กไปอะ
เขาให้นมเด็กโดยการซื้อนมกล่องไปป้อนเด็กด้วยฮะโกรธมากเลยครับ
จะล่อหน้าเขาด้วย สิ่งที่เขาอ้างว่าเขาจะเอาไปเลี้ยงเราเชื่อไหมพี่ หนูไม่เชื่อหรอกพี่หนูจะเชื่อได้ยังไงลูกจะเอาลูกหนูไปเลี้ยงทำไมเขาเลี้ยงตัวเองเขาให้รอดเถอะไม่ต้องเอาลูกหนูไปเลี้ยงดำเนินการถึงที่สุดอะพี่หนูเอาถึงที่สุดอยู่แล้ว คือเรามองว่าถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ไปช่วย
ตอนนี้ทารกยังอยู่ในความดูแลของคุณหมอ
ไปที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมแล้วนะครับ

และหากมีความคืบหน้าคำชี้แจงเพิ่มเติม
จากทางฝั่งโรงพยาบาลและคนที่เกี่ยวข้อง